เรื่องเก่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสอง
สิงหาคมที่ผ่านมา

ประเด็นที่คนอยากรู้มากที่สุด

หาคำตอบยากที่สุด

แต่ว่ามีแต่การคาดเดา

เรื่องการสันนิษฐานและเขาว่านี่แหละ

เมื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ความจริงเป็นยังไงไม่รู้

นายกรัฐมนตรีก็พูดเมื่อสักครู่

ไม่ควรจะมีแต่ข้อสันนิษฐาน
ไม่ควรจะมีการคาดเดา

นี้ก็มีสื่อออนไลน์

แล้วก็ในไลน์นั้นก็มีการคาดเดา

เราจะทำยังไงกับเรื่องเหล่านี้ดีครับ
คนที่ถูกสันนิษฐาน

แต่โอ้โหกว่ากระบวนการทางศาล

กว่าดำเนินการทางการดำเนินการทางศาล

คนที่เสียหายก็ชอกช้ำไป

เพียงแต่ว่าทฤษฎีการคาดเดา
ทฤษฎีการสันนิษฐานนั้นเนี่ย

ไม่งั้นสังคมไทยจะไปกลายเป็นสังคมที่

เห็นเขาเขียนกันเห็นเขาส่งไลน์กัน

ใครทำใครวางแผนให้ทำ

แต่ระยะที่รอโจทย์ใหญ่
ว่าใครทำใครวางแผนให้ทำ

คนทำเป็นคนกลุ่มเดียวกัน

ในระยะเวลาไล่เรียงกันเป็นลูกละนาดเนี่ย

วางแผนจากคนกลุ่มเดียวกัน

จากคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน

คนร้ายยังอยู่ในประเทศไทย
คนร้ายยังอยู่ในประเทศไทย

กับกระบวนการก่อการร้าย

มีคนแอบพูดกันเยอะ

ต้องรีบตัดประเด็นนั้นไป

เพราะว่าทั้งนายกรัฐมนตรี

ตอบคำถามนักข่าวเลยครับว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อการร้ายในปากใต้

เพราะไม่อยากจะให้เกิดความหวั่นไหว

ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

แต่ว่าการที่ท่าน

ปิดประตูตายอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น
กระบวนการสอบสวนในชั้นเจ้าหน้าที่

อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้เท่านั้นแหละครับว่า

ก็ปล่อยให้มันเป็นไปแต่ว่า
ถ้าไปปิดประตูตายอย่างนั้น

จะทำให้กระบวนการสอบสวน

ก็ต้องพลอยปิดประตูตายไปด้วย

พูดกันถึงเรื่องบทบาทของสื่อเยอะเลยครับ

สื่อไม่ควรจะขยายผล
สื่อไม่ควรจะทำให้เกิดความตระหนก

หรือไม่ควรจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

ทฤษฎีของการสื่อสารมวลชน
เขาต้องรายงานข้อเท็จจริงครับ

แต่ว่าระหว่างการรายงานข้อเท็จจริงกับการสุมไฟใส่ฟืนไม่เหมือนกัน ถ้าเขารายงานข้อเท็จจริง
ก็ต้องปล่อยให้เขารายงานข้อเท็จจริง

เพื่อผลประโยชน์ที่ไม่ให้กระทบต่อการท่องเที่ยว

ว่ากรณีอย่างนี้
สื่อเขาต้องนำเสนอข่าว

สื่อเขาถือว่าเป็นหน้าที่

แต่ละมุมแต่ละด้านที่เกี่ยวข้อง

ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
การคลังพูด ท่านบอกว่า

ภาคการท่องเที่ยวเขาบอกเขายังเอาอยู่
เขายังเอาอยู่ยังไม่มีตัวเลข

ภาคอื่นก็ยังไม่มี

ฉะนั้นก็แปลว่าเราก็ผ่านเรื่องนี้ไปได้

ให้ผืนป่าเขียว

อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเยริเจนา

ใกล้โรงเรียนพระหฤทัยใกล้
ใกล้โรงเรียนชั้นประถมชัยโรธ

เขาจะเอาพื้นที่ตรงนั้น

จะเอาก่อสร้างเป็นแท่ง

เรียกโครงการนี้ว่าโครงการประชารัฐ

ศิษย์เก่า สามสี่ โรงเรียนนี้หรอกครับ

เขาไม่ได้ต่อต้านโครงการนะครับ
เขาเห็นด้วยครับที่จะให้ข้าราชการ

แต่ว่าไปเอาที่ตรงอื่นได้ไหมครับ

ตอนนี้ทุกแห่งในโลกเหมือนกันหมด

เพิ่มไม่ได้รักษาของเก่าไว้ให้มากที่สุด
เมืองทุกเมืองมีนโยบายแบบนี้หมด

เพิ่มไม่ได้รักษาพื้นที่สีเขียว

แต่นี่โครงการประชารัฐ

ทำไมทำสวนกระแสอย่างนั้นล่ะครับ
ไม่เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้

แล้วเรียกว่าโครงการประชารัฐ

ฟังนายกอธิบายก็คือว่า

เห็นด้วยช่วยกันที่จะทำเรื่องนั้น

แต่ว่านี่คนเขาลุกขึ้นมา

ประชารัฐได้ยังไงล่ะครับ
ประชารัฐต้องเป็นโครงการที่

รัฐเห็นด้วยรัฐก็ช่วยทำ

ประชาชนคัดค้านกันทั้งบ้านทั้งเมือง
วันนี้ห้าโมงครึ่ง

เขาจะเคลื่อนตัวกันผมได้ยินว่า

สมคิดทราบแล้วรัฐมนตรี

กำลังจะคุยกับอธิบดี

แต่ว่าเรื่องนี้คนเชียงใหม่

ไม่ใช่มีอยู่แล้วไปเอาออกเสีย

บ้านธนารักษ์ประชารัฐต้องทำให้รัฐ
ต้องทำให้ประชาชนยอมรับในสิ่งที่ทำด้วย
ไม่ใช่ว่าพอคนคัดค้านแล้วยังคงทำต่อไม่ได้
ติดตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะ